พาไปดูเวลาเราแบบไปเที่ยวไหนออกจากบ้านไปกับเพื่อนเนี่ย
เราก็อยากจะแต่งตัวให้มันดูดีใช่ไหม
เราแต่งตัวสวยหล่อดูดีเราก็อยากจะเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก
ก็เลยอยากให้เพื่อนช่วยถ่ายรูปให้หน่อย
เพื่อนบางคนเต็มที่เต็มที่จริงๆ เหรอ โอ้โถ เอ้ย เต็ม ที่แล้วเพื่อนก็

บอกว่าจะตกน้ำแล้วแหมก็ด้วยความตั้งใจของเพื่อนก็อยากจะให้

เผลออีกทีอ้าวพลวดตกน้ำไปค่ะคุณหลังจากที่ช่างภาพตกน้ำไปฟัง

แปลให้ฟัง น้องเขาพูดว่าอะไรคะ เขาพูดอะไรของเขาผมถามหน่อย

เอาจริงก็คงจะเซ็งเสียดายเสียใจ
แล้วน่าจะอะไรต่ออะไรล่วงไปเยอะ

แล้วเวลาตกลงไปมันดูด
นี่คุณดูดิแล้วเอามือลวงหลองเท้าให้มา

พลวดลงไปแบบนี้ถ้าเป็นดิฉันแบบนี้ก็คือไม่เที่ยวต่อแล้ว

เอาเป็นว่าถ้าใครจะเป็นช่างภาพถ่ายรูปแล้วต้องถอยลงถอยหลัง

เพื่อนบอกเลยบอกว่าเอาเอาเอา

เอากลับบ้านทีเถอะเละหมดแล้วจ้า